คุณผู้ชมตอนนี้กระแสของภาพยนตร์ดังแน่นอนครับ
ภาพยนตร์ฮีโร่ที่โอ้โหคนไปต่อแถวดูกันยาวเหยียด
มันมีภาพของการต่อสู้ในภาพยนตร์ค่อนข้างจะสนุกสนาน

เขาบอกว่ามันตื่นตาตื่นใจจนคนดูต้องลุกขึ้นจากเก้าอี้

ก็น้ำมันไหลลงมาแบบเนี้ย อันนี้อันนี้เป็นส่วนหนึ่งเอฟเฟกต์ในหนังหรือว่ายังไงเป็นเป็นสิทธิพิเศษ ยิ่งกว่า โฟร์ดี
คือน้ำมันน้ำมันตกลงมากลางโรงหนังเขาดูอยู่เนี่ยครับคุณผู้ชม
คือเป็นฉากที่คนกำลังลุ้นทานอสตัวร้ายในเรื่องเนี่ย
แล้วน้ำเนี่ยมันตกลงมาพอดี

เขาบอกว่านี่มันเอฟเฟคห้ามิติหรือเปล่า

เพราะว่าหนังก็ต้องหยุดฉายกลางคันเพราะน้ำมันหล่นมาเยอะมากนะครับ
หลังเกิดเหตุก็มีการระงับการฉายก่อนแล้วก็ไปแก้ไขกันก่อน
แล้วก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยกลับไปดูใหม่อีกรอบหนึ่ง กำลังจะจบพอดีอะ อารมณ์มันขาดตอน